มาช้า ทำให้ท่านต้องรอนานนะครับ
แต่ว่าการลงมาช้าเนี่ย
ก็เป็นเพราะว่าต้องการที่ได้ตัวเลข

ผมขอแถลง ข่าว ภาพรวมของการจัดการเลือกตั้ง
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพัน
ในประเด็นต่างๆ หก ประเด็น

ภาพรวมของการจัดการเลือกตั้ง
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
เป็นไปด้วยความเรียบร้อย

จำนวนภาพรวมของผู้มาใช้สิทธิ์

หมายถึงว่าขณะนี้นับคะแนนไปแล้ว

มีจำนวนบัตรเสีย

มีจำนวนบัตรที่ลงคะแนนเสียง

จากจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด
ล้าน สองแสนห้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ คน

ที่ผมอยากจะขอเรียนให้ทราบก็คือ
ได้รับรายงานกรณีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
จำนวน ยี่สิบแปด เรื่อง

จำนวน ยี่สิบแปด แห่ง
ได้แก่ที่จังหวัดปทุมธานี ลำพูน กรุงเทพมหานคร

นทบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง อุบลราชธานี นครราชสีมา ตาก เชียงใหม่
สมุทรสงคราม นครนายก ศรีสะเกษ เชียงราย บุรีรัมย์ สกลนคร อุดรธานี ลำปาง และกาฬสินธุ์
ประการที่สอง การถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้ว มีอยู่สองแห่งก็คือที่ชลบุรีและบุรีรัมย์
ประการที่สามผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและหย่อนบัตรลงในหีบ
จำนวน ห้า รายที่จังหวัดมหาสารคาม
ประเด็นที่สาม วันนี้มีผู้แจ้งเหตุมายังหมายเลขสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ ของกกต.เกี่ยวกับการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้ง จำนวน เก้าสิบ เรื่อง
โดยเป็นเรื่องการร้องเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของกบน หรือกรรมการประจำหน่วย
จำนวน สามสิบห้า เรื่อง และเรื่องที่มีผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งอีกจำนวน ห้าสิบห้า เรื่อง
ซึ่งเรื่องต่างๆที่มีการแจ้งเหตุเข้ามาในวันนี้
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
และดำเนินการตามระเบียบสืบสวนสอบสวนต่อไป

รายงานการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งจากผู้ตรวจการเลือกตั้ง
มีจำนวนรวมทั้งสิ้นเจ็ดเรื่อง
แบ่งเป็นเรื่องที่หนึ่ง การแจกเงิน สี่เรื่อง
เรื่องการข่มขู่ให้ลงคะแนนหนึ่งเรื่อง
เรื่องการจำหน่ายสุราหนึ่งเรื่อง
เรื่องสวมสิทธิ์การเลือกตั้งหนึ่งเรื่อง

การลงคะแนนเสียง เลือกตั้งนอกราชอาณาจักร มีผู้ มาใช้เสียงมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จำนวนทั้งสิ้นนอกราชอาณาจักรนะครับ

หรือคิดเป็นร้อยละ
มีกรณีการคัดแยกซองใส่บัตรเลือกตั้ง
พบว่าซองใส่บัตรเลือกตั้งของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์ มาไม่ทันการคัดแยก โดยประสบปัญหาดังนี้

วันที่ สิบแปด มีนาคม สถานทูตณกรุงเวลลิงตัน ส่งคาร์โก้ของสายการบินนิวซีแลนด์
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
สายการบินนิวซีแลนด์หรือแอร์นิวซีแลนด์ส่งถุงเมให้กับการบินไทย
วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ตรวจสอบแล้วพบว่า
และนำส่งออกมายังประเทศไทยในวันนั้น
วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเมื่อวานนี้
ยังอยู่ที่คลังสินค้าบริษัทการบินไทย
ประเด็นที่หกประการที่หกเป็นเรื่องสุดท้าย
ที่ผมขอแถลงข่าวให้ทุกๆท่านได้ทราบก็คือ
ในนามของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ในนามของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ผมขอขอบคุณทุกท่านผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้
และก็ขอขอบคุณ หน่วยงานต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
สนับสนุนการจัดการเลือกตั้ง สภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป
ครั้งนี้ซึ่งมีขึ้นในวันนี้ให้เป็นไปได้โดยเรียบร้อย
ผมขอขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งครับ

กรณีที่มีคำถามเกี่ยวกับรายละเอียดประเด็นต่างๆที่ผมได้กล่าวแถลงไว้แล้วนะครับ
ผมหรือท่านเลขาธิการจะแถลงให้ทราบเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้นะครับ

ตอนนี้ผมไม่มีเครื่องคิดเลขอยู่นะครับ
ในมือถือหนูมีเครื่องคิดเลขกรุณาคิดให้แทนผมได้ไหมครับ
ครับไม่เป็นไรครับใช้เครื่องได้นะครับ